ส่วนที่เชียงใหม่ครับก็มีเหตุการณ์ทำร้ายกันจนเสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัดนะฮะวัดกู่คำตำบลวัดเกรด
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะสพแม่ปิงได้รับแจ้งเหตุว่า
มีผู้ที่เสียชีวิตอยู่ที่วัดลักษณะเหมือนกับถูกทำร้ายนะครับ
นอนเสียชีวิตอยู่ภายในวัดเลยนะครับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่ที่หน้าห้องน้ำภายในวัด
ผู้ที่เสียชีวิตเป็นชายอายุประมาณห้าสิบถึงหกสิบปีนะฮะอ่าซึ่งเบื้องต้นตอนแรกเนี่ย
ยังไม่รู้ชื่อและนามสกุลนะครับบาดแผลก็ฟกช้ำตามบริเวณใบหน้า
แล้วก็มีเลือดไหลใกล้กับศพมีกระป๋องเบียร์ที่ยังไม่ได้เปิดอยู่หนึ่งกระป๋อง
จากการสอบถามพระลูกวัดทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายเป็นคนเร่ร่อน
ไม่มีที่พักเป็นหลักแหล่งมาเดินอยู่ในวัด
เนื่องจากวัดแห่งนี้เป็นวัดที่อยู่ติดกับสถานีขนส่ง
ก็เลยมีคนเดินทางเข้ามาพักเดินไปเดินมาอยู่เยอะ
ผู้ที่ก่อเหตุพระที่วัดบอกว่าเป็นพระต่างถิ่น พระที่อื่นนะครับ
ไม่ได้มาอาศัยอยู่ที่วัดแห่งนี้แต่ว่านานนานเนี่ยจะมาสักทีนึงนะครับ
โดย นายยอนหลู่บุตรทรอายุยี่สิบห้าปีเป็นผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าเนี่ยเนี่ยฮะพระต่างถิ่นรูปเนี้ย
เป็นคนก่อเหตุก่อเหตุแล้วก็เดินออกจากวัดไปเลยกล้องวงจรปิดแถวนั้นก็จับเอาไว้ได้เนี่ยฮะ
จีวอนปลิวเลยอะรีบจ้ำเลยอะนะครับ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุชายเร่ร่อนที่เสียชีวิตเดินไปเดินมาอยู่ในวัด
มีลักษณะเหมือนมึนเมาสุราแล้วไปเจอกับพระคนที่ก่อเหตุ
ไม่รู้เหมือนกับมีอะไรพูดคุยกันอยู่นั่นแหละ จากนั้นก็เห็นพระคนนี้พระรูปนี้
ต่อยผู้ชายเร่ร่อนจนล้มลงแล้วก็เดินออกจากวัดไปเลย
มุ่งหน้าไปทางสถานีอาเขตที่อยู่ใกล้ๆ แล้วก็นั่งรถ
คือตีกันได้สองคนใช่ไหมครับที่ตีกัน แล้วแล้วยังไงต่อฝั่งผู้ตายเนี่ยก็ล้มลงใช่ไหม ใช่ครับผม

ใช่ครับเสร็จแล้วก็ผมมาเรียกพี่ว่าพี่เขาซ้อมกันนะครับมาตีกันนะครับ
แล้วพี่ก็บอกว่าไปยุ่งเขาไปยุ่งเขา
ผมก็ดูสักพักหนึ่งผมก็ไปถามคุณพ่อว่าคุณพ่อเป็นไรอะครับ
โมยเหรอครับแล้วก็เขาบอก
เขาบอกว่าเขาไม่ตอบโต้เขาไม่พูด

เขาเลยมันเมามันเมาเมา แล้วก็แค่นี้แหละครับ แล้วยังไงต่อหลังจากนั้นได้ หมดแล้วครับก็หนีไปเลยครับ อืม
บอกว่าอย่ามายุ่งเลยมันเมาแล้วก็เดินหนีไปเลย
พอได้ข้อมูลแล้วตำรวจก็เลยจับกลุ่มฮะเพราะว่าใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง
ตำรวจสายตรวจสพแม่ปิงก็ไปเจอตัวพระที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
ขณะกำลังเดินอยู่ที่บริเวณถนนหน้าค่ายกาวิระ
ตรวจสอบแล้วก็ทราบชื่อว่าพระวิเชียนหงทองอายุห้าสิบห้าปี
ก็แน่นอนว่าก็ต้องถูกจับศึกนะเพราะว่าที่ต่อยเข้าไปเนี่ยเขาตายนะครับ
ก็นำตัวกลับไปยังที่บริเวณที่เกิดเหตุเพื่อทำการสอบสวน
แล้วก็ให้พยานชี้ตัวซึ่งพยานก็ยืนยันว่านี่แหละพระคนนี้นี่แหละ
ที่ไปต่อยชายเร่ร่อนจนล้มลงก่อนที่เขาจะเสียชีวิต
พยานบอกว่ามั่นใจหนักแน่นค่ะคนนี้เลยใช่เลยนะครับ
ซึ่งนายวิเชียนนะครับให้การว่าเดินทางมาจากภาคกลางมาที่วัดที่เชียงใหม่
มาอยู่ได้แค่สองวันนะครับที่วัดกู่คำเนี่ย
แล้วก็มาเจอกับผู้ตายซึ่งเดินไปเดินมาเหมือนกับเมา
แล้วเดินเข้ามาหาเขาเขาก็พยายามจะบอกแล้วว่าอย่ามายุ่งแต่ผู้ตายไม่ฟัง
แต่ก็ยังเดินเข้ามาอีกคล้ายจะมาทำร้ายด้วย
จึงได้ป้องกันตัวเองด้วยการผลัก ชายเร่ร่อนคนนั้นจนล้มลงไป
แล้วก็หมดสติซึ่งก็ไม่คิดว่าจะถึงตาย
พอเห็นล้มลงไปแล้วเขาก็เดินออกจากวัดไปก็แค่นั้นเอง

โอ้โห สงสัยอาตมาจะอิทธิฤทธิ์เยอะ
เพราะว่าบอกว่าเนี่ยผลักสงสัยเขาไปมีเรื่องทะเลาะวิวาสทำร้ายที่อื่นมาก่อนหรือเปล่า
แต่คนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็บอกว่าเห็นว่าต่อยไม่ใช่แค่ผลักไง
แต่ว่านายวิเชียนเนี่ยบอกว่าอัตมาแค่ผลักเอง
แต่ว่าตำรวจเนี่ยนำตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ
พบว่านายวิเชียนมีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายสูงถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แต่เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ดื่มนะ ไม่ได้ดื่มสุราไม่ได้ดื่มอะไรเลย